ก็คล้ายกันครับคุณลุงวัยเจ็ดสิบหกปีที่จังหวัดตรังก็ปั่นจักรยานออกมาจากบ้านยามเช้ามาออกกำลังกาย
จู่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปที่บ้านคุณผู้ชมรถยนต์เขาพุ่งตรงมาชนเสียชีวิตเลย

ตำรวจสพย่านตาขาวพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังแล้วก็หน่วยกู้ชีพสมาคมร่วมใจ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์รถยนต์ไปชนกับรถจักรยานที่เกิดเหตุก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ
บนถนนสายตรังปะเหลียนครับบนถนนพบรถยนต์ทะเบียนเจ็ดกไก่ลจุฬาสองแปดเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ข้างเกาะกลางถนนสภาพด้านหน้านี่โอ้โหรถยุบลงไปเลยนะครับ
คนขับคือนางพัชรีจีมระพิวัฒน์อายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับ
แล้วก็รถจักรยานของผู้ตายก็สภาพเบี้ยวเลยแล้วก็พบร่างของผู้ตายอยู่บนกระจกรถ นะที่บริเวณด้านหลัง
เสื้อเนี่ยฮะชนจากข้างหน้ากระเด็นไปอยู่ข้างหลังแบบนี้เลยก็ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายบำรุงโพธารารัฐอายุเจ็ดสิบหกปี
สภาพศพนั้นสวมชุดเป็นเป็นชุดนักปั่นจักรยานนี่แหละครับนะนอนหงายอยู่ท้ายรถนะศีรษะเนี่ยมุดเข้าไปในกระจกห้องโดยสารเลย
ทางด้านของกู้ภัยก็เร่งให้การช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายนายบำรุงก็เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุก็มีญาติของผู้เสียชีวิตมานะฮะชื่อว่านายคณิตฉิมฉ่ำอายุหกสิบห้าปี
เขาบอกว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยผู้ตายเนี่ยปั่นจักรยานแล้วก็ไปออกกำลังกายเป็นประจำเขาทำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วทุกเช้า
ก่อนเกิดเหตุก็กำลังจะปั่นกลับรถเพื่อกลับบ้าน ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งกิโลได้
แต่ว่าก็คงจะไม่เห็นรถยนต์ที่เขากำลังขับมาแหละครับ จู่ก็กลับเลยอะไรแบบนี้
รถยนต์ที่ขับทางตรงมากับเบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปอย่างจังแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้เสียชีวิต
ส่วนคนขับรถยนต์นางพัชรีก็บอกว่าก็ตัวเองก็ขับมาทางตรงอยู่ดีจู่เนี่ยฮะคนปั่นจักรยานเลี้ยวแบบกระทันหันเลยอะครับ
กระชั้นชิดคือเรามาทางตรงเขาก็ไม่ได้เอกใจว่าจะมีคนกลับอะไรแบบตรงนั้นเธอก็เลยบอกว่ามันเบรกไม่ทันอะมันกระชั้นชิดก็ชนเข้าไปเลย
แล้วก็จริงตอนเกิดเหตุมันมีหมอกลงด้วยมันเช้าตรู่มันมีหมอกลงบางอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ทำให้เออมันมองไม่ค่อยเห็นก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแต่ว่าก็จะมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบปากคำอย่างละเอียด
นะแล้วก็จะดูกล้องวงจรปิดด้วยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อว่าที่จะหาสาเหตุแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะครับ